ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการที่จะพาคุณไปตามหาร้านอร่อยแบบไม่ธรรมดา
โดยการแข่งขันในครั้งนี้เราจะแบ่งเป็นสองทีม
เพื่อไปพิชิตความอร่อยตามเส้นทางที่เรากำหนด
และหากทีมไหนไปถึงจุดสิ้นสุดได้ก่อนกันก็จะกลายเป็นผู้ชนะไปในภารกิจครั้งนี้
ส่วนทีมที่พ่ายแพ้ก็จะต้องเจอกับชะตากรรมที่เขาไม่อาจเลือกได้
โอเคไปพร้อมกัน

ร้อน
ไม่มีอะไรใส่มาทำไมเนี่ย
พลากุ้งหัวหน้าภารกิจกินให้ไวไปให้ถึงทีมพลากุ้งพุ่งไป
กิฟซ่าปิยาพงกุลภา
ลูกทีมพลากุ้งพุ่งไป
ไปไป

สวัสดีครับ
กินให้ไว ไปให้ถึงครับ
และตอนนี้นะครับเราอยู่ที่โรงเรียนอัสสัมชัญสมุทรปราการ
เดิมชื่อโรงเรียนอัสสัมชัญสำโรง
เป็นสถาบันการศึกษาโรงเรียนเอกชน
ที่อยู่ภายใต้เครือมูลนิธิภารดา
แต่ที่นี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นที่คุณทั้งสองทีมจะต้องไปต่อเท่านั้นนะครับ
และภารกิจที่คุณทั้งสองทีมจะได้รับในวันนี้
นั่นก็คือการตะลุยทานอาหารร้านเด็ดในย่านดัง
ทีมไหนสามารถกินให้ไวและไปให้ถึงจุดสิ้นสุดได้เร็วที่สุด
ทีมนั้นจะเป็นผู้ชนะในภารกิจนี้ครับ

และนี่คือซองที่บรรจุเงิน สามพันห้าร้อย บาท
พร้อมกับแผนที่ที่จะพาคุณไปยังร้าน

และร้านทั้งสามร้านที่คุณทั้งสองทีมจะต้องไปในวันนี้นะครับ

ร้านที่หนึ่ง ป้าติ๋ม

ป้าติ๋มที่อยู่ข้างๆร้านป้าจิ๋มใช่ไหม?

น้องเลือกเลยว่าตรรกะมันคือร้านไหนแพงสุดกลางๆแล้วก็ถูกๆ
ป้าติ๋มเนี่ยต้องรู้จักกับพี่ป๊อตโมเดิร์นด็อก

ร้านที่หนึ่งป้าติ๋มจะลงเงินเท่าไหร่ครับ
คิดว่าน่าจะเป็นร้านขนมกับร้านกาแฟมากกว่า

เจ๊ติ๋มเนี่ยต้องบอกเลยว่ากิฟอันนี้อาจจะเข้าใจถูกต้องนะ

เขาขายพวกก๋วยเตี๋ยวต่อจานเนี่ยจานละสี่สิบห้าสิบอะไรเงี้ยพี่ ก๊อฟ อ๋อ ถูกไง

สามร้อย อะ ไม่เลียนแบบ อะ อะเท่า เฮ้ยไม่เลียนแบบอะ

แต่ว่าอันที่สองเนี่ยกิฟต์เข้าใจผิด
เป็นอาหารฟิวชั่นมีอาหารฝรั่งด้วย

สองพัน โอ้โหเอาแล้ว

เจ็ด ร้อย
ขอให้คุณทั้งสองทีมโชคดีกับการตัดสินใจนะครับ

แต่ถ้าคุณตัดสินใจผิด
คุณทั้งสองทีมมีสิทธิ์ที่จะโทรหาผม

เพื่อที่จะกราบกรานขอให้ผมช่วย

ให้คุณผ่านภารกิจนั้นไปได้ครับ

ไปครับ ไปไปไปไปไปเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วเร็ว เฮ้ยคาด belt ด้วย belt belt belt belt ใส่ belt ใส่ belt ใส่ belt ใส่ belt และในตอนนี้ทีมของคุณกอล์ฟได้วางเงินไว้ในร้านที่หนึ่ง สามร้อยบาท
กัน ร้านที่สอง หกร้อย บาท และร้านสุดท้าย
ร้านที่ สาม ถึง สองพันหกร้อย บาท มาลุ้นกันว่าพวก
แต่เรื่องคุณภาพและความอร่อย รับรองว่าไม่บ้านแน่นอน
ร้านนี้มีน้ำยาขนมจีนให้เลือกมากมาย
โดยเฉพาะน้ำยาโบราณที่หาทานได้ยาก
ร้านขนมจีนป้าติ๋มแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ซอยบุญสิริ

จานละ สามสิบห้า บาท คุณผ้ากุ้งวางเงินไว้ สามร้อย บาท
จะได้ทานทั้งหมดเก้าจานค่ะ
ก่อนทานจะต้องคลุกให้เข้ากันก่อนนะ คะ รสชาติถึงจะเข้ากัน อ๋อ ครับผม

ขนมจีนซาวน้ำป้าติ๋มค่ะ จานละ สามสิบห้า บาท
คุณก๊อฟวางเงินไว้ สามร้อย บาท จะได้ทานทั้งหมด เก้า จานค่ะ

เพราะเป็นเมนูที่หาทานได้ยากในสมัยนี้
เรื่องรสชาติและความอร่อยไม่เป็นรองใครแน่นอน

กะทิสดหอมมัน

จะทำให้คุณอร่อยถูกใจแน่นอน